นอนอยู่ดีหูแทบไม่กล้าออกจากห้อง

อยู่มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนอะ
เคาะห้องเรียกไม่เปิด

ปิดไฟปิดไฟที่ชั้นนั้น

บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะรู้จักกันก็ไม่รู้จักอะค่ะ
แล้วมันมีกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
นี่

ใครอะ
ไม่ใช่

คนโอ้เมื่อกี้น่าจะออกเลย

ถ้าเมื่อกี้ออกนะเรียบร้อย

ก็เราไม่รู้ เออเรา
เสี่ยงเราเสี่ยงกูกูกลัว กูกลัว กูก็กลัวว่า
มันยืนอยู่เต็ม ถอนกำลังถอนคน
มันมือเปล่าอะ ถือโทรศัพท์กันอย่างเดียว
โอ้โหได้ยินเสียงคนภาคบอกช็อตนี้แหละไทยรัฐ

มาแล้วนะคะออกแล้วข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้ค่ะ

เห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงกับผู้ชายสี่คน

แล้วก็ลักษณะเหมือนเคาะประตูเรียกเจ้าของห้องให้ออกมา

ผ่านประมาณสักสิบนาทีได้

เสื้อสีชมพูกางเกงขายาวสวมหมวก
ยืนรออยู่ที่ประตูค่ะ
สักพักไฟที่ชั้นนี้ก็ดับลง
แต่คนกลุ่มนี้ยังอยู่
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะฝนตกไฟดับหรือยังไงหรือเปล่า

เขายืนกันอยู่อย่างนี้เป็นสิบนาทีนะคะ
สักสิบนาทีแล้วเห็นเจ้าของห้องไม่เปิดสักที
นี่ส่วนใหญ่เดินกลับไปแต่คนเสื้อชมพูยังอยู่
แล้วไฟมันก็ดับลงอะค่ะ
มีช็อตอื่นใช่ไหมฮะมีช็อตอื่นที่เราเห็นแบบหลายจอนะ นี่ก็ทางเจ้าของห้องเขาคนส่งคลิปมานะเขาก็
ทีนี้หลักฐานนี้เจ้าของห้องคือคุณกริติเดชสิริทวิสิต
เจ้าของห้องเอาไปแจ้งความสอนอโชคชัยดำเนินคดี

นายกริติเดชเล่าบอกว่าสามทุ่มวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
เขากำลังนอนพักผ่อนอยู่กับภรรยาในห้องพักนะคะ
อยู่ก็มีเสียงผู้หญิงมาเคาะประตูบอกว่าเป็นเมีย
เขาก็ฮะก็เมียนอนอยู่ข้าง
แล้วที่มาเคาะประตูจะบอกเป็นเมียได้ไง
ตะโกนถามชื่ออยู่หลายครั้งบอกใครชื่ออะไร
จนฝ่ายที่อยู่ข้างนอกตะโกนออกมาบอกว่าชื่อแอม
เขาบอกผมไม่รู้จักใครที่ชื่อแอมเลย
ผมก็เลยไม่เปิดประตูสักพักเป็นเสียงผู้ชายบอกว่า
เปิดประตูนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีคนแจ้งความห้องคุณ
เขาก็เลยถามกลับไปว่าขอดูหมายค้นหน่อยมีบัตรตำรวจไหม
ข้างนอกก็เงียบไปสักพักไฟในห้องดับ
เขาบอกหูนี่บรรยากาศหนังผีมากหนังแบบว่าสยองขวัญมากเลย
เห็นท่าไม่ดีเขาเลยเอาโทรแจ้งตำรวจจริงเลยดีกว่า
ให้มาตรวจสอบนะคะเพราะกลัวจะถูกทำร้ายค่ะ
แต่พอตำรวจมาถึงในกลุ่มคนพวกนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะคะ
ทีนี้ สิบสองธันวาคมเมื่อวานนี้ออกไปซื้อข้าว
เขาถึงขั้นถือมีดดาบออกมาด้วยพี่บุ๊ค
เพราะว่ากลัวไปเจอผู้ชายคนนึงที่เคยรู้จักกันแต่ไม่เคยมีปัญหากันนะ
ผู้ชายคนนี้เดินมาชกหน้าอกเขาแล้วแย่งมีดดาบไป
เขาก็บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะมีอะไรมาคุยกันดีสิ
เขาก็บอกแบบนี้แต่ผู้ชายคนนั้นไม่พูดจาอะไร
ทำพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็จะทำร้ายเขาด้วย
ก็เลยคิดว่าสงสัยกลุ่มคนที่มาบุกวันที่๑๑
น่าจะเป็นกลุ่มของผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
ผมก็ถามมีหมายค้นไหม ถ้ามีหมายค้นสอดมาทางช่องประตูให้ผมหน่อย บัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ ถ้าเกิดมี ผมจะเปิดประตูห้องให้เลย ถ้าคุณไม่มีผมไม่เปิด แล้วสักพักเขาก็ตัดไฟ ยกคัทเอาท์ไฟห้องผมลง
แล้วผมไม่รู้ว่าคนงานผมรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่านะ

มันกระโดดไม่ได้ คือผมถูกลุม
ผมจะไปซื้อข้าวกินผมต้องพกอาวุธอะ
ในบ้านของตัวเองอะ แล้วผมก็ถูกเขาทำร้าย
ชอบหน่อยและที่สำคัญอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุน่ะของเขา เขาเนี่ยเป็นเจ้าของเข้ามาก่อเหตุแบบนี้ถือว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะ พนักงานสอบสวนเองตอนนี้สอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียดไปแล้วนะคะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่เดี๋ยวจะติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ ครับ